ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
เรื่องของคลิปผมเพื่อนโชค
คือความจริงคลิปนี้ก็ดูกันเยอะแล้วนะครับ

ผู้ชายที่ขับรถที่ไม่ให้ตำรวจ
ที่สพ ทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชที่ตั้งด่านตรวจเนี่ยเป็นสายตรวจจราจรเนี่ย
ไม่ให้ดูใบขับขี่ นำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าคนขับรถเป็นถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด

ทีนี้คนเขาก็กำลังรอดูอยู่ว่าเอานอกจากการวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ
จากกรณีต่างที่เกิดขึ้นมันจะมีผลอะไรยังไงบ้างตามมา
ล่าสุดนะครับเอาในส่วนของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เป็นสายตรวจจราจรในวันนั้นที่ตั้งด่านตรวจเนี่ยนะครับ
แล้วเขาก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าตอนที่ผู้ชายที่ขับรถ
อ้างบอกว่าเป็นเพื่อนโชค ก็คือชื่อของท่านภูมิกับสภ.ทุ่งใหญ่
ที่ชื่อโชคดีเนี่ย เขาก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วที่บอกว่าเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลด้วยเนี่ย
ใช่จริงหรือไม่จะได้ส่งไลน์เข้ากลุ่มเพื่อนตำรวจด้วยกันให้ช่วยตรวจสอบหน่อยเนี่ย
แล้วมันก็มีการเผยแพร่ออกไป
ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนครศรีธรรมราช พลตำรวจตรีถากูลเนตรพุกนะ
ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงหนึ่งชุดนะครับ
โดยให้พันธุ์ตำรวจเอกสุกเกษมนครวิไล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงา
ซึ่งมาช่วยราชการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นประธานกรรมการในการสอบสวนเรื่องนี้ในส่วนของตำรวจนะครับ
เพื่อจะหาและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยให้ตรวจสอบตั้งแต่จุดเริ่มต้นเหตุการณ์ที่มีคลิปเลย
แล้วก็ให้ตรวจสอบเรื่องการถ่ายคลิปแล้วเอาออกไปเผยแพร่ด้วย
ว่าทำไมถึงถ่ายแล้วทำไมถึงเผยแพร่ออกไป แบบนี้ได้
และให้ตรวจสอบเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาสั่งย้ายผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ว่าเป็นการสั่งย้ายโดยชอบหรือไม่อย่างไร
พอมีคลิปนี้แล้วก็ท้ายคลิปคนขับรถคันนี้ก็บอกว่าชื่ออะไร
แล้วตำรวจที่ทำหน้าที่ก็บอกชื่อเอกพลครับเท่านั้นแหละ
ก็ถูกภูมิกับสพทุ่งใหญ่ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สายตรวจจราจรที่ไปปฏิบัติงานนะฮะ
ให้มาทำหน้าที่ด้านในก็เป็นพลขับของผู้กำกับนั่นแหละ
ก่อนจะมีการถูกสั่งยกเลิกคำสั่งโดยผู้บังคับการจังหวัดนะฮะแล้วก็ได้ไปทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ
โดยในส่วนของตำรวจให้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในเจ็ดวัน
ก็ประมาณวันที่สิบแปดพฤษภาคมนี้ก็ต้องรู้ผลแล้วว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไง
ส่วนในส่วนของศาลนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นายสราวุธเบญจกุล
เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมมีหนังสือแจ้งไปยังนายไกรรัฐ วีระวีรพัฒนาสุวรรณ
อธิบดีผู้พิพากษาสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบภาคแปดที่เป็นคนขับรถ แล้วไม่ให้ดูใบขับขี่
แล้วบอกว่าผมเพื่อนโชคเนี่ยนะ ทางสำนักงานศาลยุติธรรมให้รายงานข้อเท็จจริงกรณีนี้
กรณีที่ปรากฏคลิปภาพตัวเองถูกเรียกตรวจใบขับขี่แต่ไม่ให้ตรวจ จนมีการกระทบกระทั่งกัน
ถูกวิพากษ์วิจารณ์กัน ให้รายงานข้อเท็จจริงมาให้สำนักงานศาลยุติธรรมรับทราบ
หลังจากนั้นก็ต้องรอฟังกันต่อไปว่า จะมีการพิจารณาอะไรเพิ่มเติมออกมาหรือไม่อย่างไร
แต่ผมว่าในส่วนของตำรวจนี่ก็ คือถ้าเขาไม่ถ่ายคลิปไว้ในวันนั้นเนี่ย
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะใช่ไหม